นอกจากจุดหลักในกรุงเทพมหานครในต่างจังหวัด
เขาก็มีการชุมนุมคู่ขนานกันไปด้วยในหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะ

แต่ปรากฏว่าทางเพจแจ้งว่าจะยังไม่มีการชุมนุมนะคะ
แต่ว่าพื้นที่อื่นก็มีการชุมนุมกันอยู่ด้วยค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าโพสต์แบบนี้เนี่ยสับขาหลอกเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เขานัดชุมนุมคู่ขนานกับผู้ชุมนุมในกรุงเทพ
เพื่อให้กำลังใจทนายอานนท์และเพื่อนนักศึกษาที่ถูกจับ
ในช่วงเย็นวันนี้แต่ปรากฏว่าล่าสุดเพจก็โพสต์แจ้งบอกว่า
ตุลาคมสองห้าหกสามนี้ทีมประชาคมจะยังไม่มีการชุมนุม
ขอให้เพื่อนพี่น้องประชาชนและพี่ตำรวจ
ติดตามเพจอื่นอย่างใกล้ชิดอาจจะมีเซอร์ไพรส์คลิด้วยนะ
อันนี้เขาเขียนมาอย่างนี้ซึ่งเย็นนี้กลุ่มนักศึกษามช.
จะชุมนุมหรือไม่อันนี้ต้องจับตาดูสถานการณ์กันอีกครั้งค่ะ
ส่วนที่ขอนแก่นเพจเฟซบุ๊คขอนแก่นพอกันทีก็โพสต์ด่วน
ชุมนุมขอนแก่นอีกครั้งวันนี้รวมพลตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่คอมเพล็กซ์มขแสดงจุดยืนประณามการกระทำของรัฐบาลที่คุกคามประชาชน
กดดันให้ภาครัฐปล่อยตัวเพื่อนพี่น้องของพวกเรา
ร่วมส่งกำลังใจให้ผู้ชุมนุมในกรุงเทพ
และอยู่เคียงข้างผู้ร่วมอุดมการเพื่อประชาธิปไตยด้วยกัน
ล่าสุดทางผู้สื่อข่าวของเราติดตามสถานการณ์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ที่หน้าศูนย์อาหารและบริการหรือว่าตึกคอมเพล็กซ์เนี่ยแหละ
บรรยากาศนะคะก็มีนักศึกษาทยอยเดินทางมาชุมนุมกันบางส่วน
แต่ก็ไม่เยอะมากเพราะว่ามีฝนตกลงมาต่อเนื่องค่ะ
ประกอบกับวันนี้ก็เป็นวันหยุดจึงอาจจะเลื่อนเวลานัดหมายกัน
ประเด็นเรื่องของการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม
ซึ่งมองว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบของรัฐ
และเรียกร้องให้ทุกคนที่ถูกจับได้รับอิสรภาพค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านที่บ้านนาหนองบงตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ร่วมร้อยคนนะคะเนี่ยแหละค่ะไปรวมตัวกันชูสามนิ้ว
ถือป้ายขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกและยุบสภา พร้อมแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ
พร้อมทั้งถือป้ายบอกว่าพ่อแม่เกี่ยวข้าวแล้วจะไปช่วยลูกๆสู้สู้เด้อนะคะ
ส่วนกลุ่มนักศึกษาในอำเภอเมืองเลยเขาก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ประนามความรุนแรงจากการสลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อวานนี้
แล้วก็เชิญชวนนักศึกษาพี่น้องชาวจังหวัดเลยว่าหกโมงเย็น
จะร่วมกันชูสามนิ้วบริเวณใจกลางเมืองเลยค่ะ
แต่ยังไม่มีการระบุสถานที่เขาบอกว่าจะแจ้งกันในกลุ่มไลน์แล้วก็เฟซบุ๊ก
คาดว่าก็คงมีผู้เข้ามาร่วมชุมนุมไม่น้อยนะคะ ใช่ครับ
จากการเช็คไปก็ในต่างจังหวัดก็มีการจัดการชุมนุมกัน
คู่ขนานไปกับในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ไม่ว่าเป็นอีสานเป็นภาคใต้หรือภาคเหนือก็ดี
เดี๋ยวจะมีบรรยากาศให้ติดตามกันต่อเนื่องกันไปกับหน้าจอของเรา